มาวิเคราะห์เกมในครึ่งหลังกันนะครับ
โดยดูจากผู้เล่นชุดแรกของทั้งสองทีมนะครับ

เพื่อที่จะทวงประตูแล้วก็ตีตื้นขึ้นมาครับ ครับผมคิดว่าในครึ่งหลังนะครับ
เอฟ ซี ซึ่งโดนนำอยู่ สี่ประตูต่อหนึ่งครับ คิดว่าน่าจะ เขาน่าจะมีการเล่นแบบ press press แดนบน press ใช้พื้นที่แบบพื้นที่ press แดนบน ขึ้นมาเลยครับ คือต้อง
กดดัน ชลบุรีบลูเวฟตั้งแต่ต้นเกมไม่ให้เซตเกมขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมครับกดดัน ครับ
ในแดนในแดนของชลบุรีเลยครับเพราะว่าทีมของตัวเองตามอยู่ครับ
แต่จุดที่ต้องระวังก็คือ เพราะถ้าถ้าคือถ้า
ถ้าถ้า press ขึ้นมาอย่างนี้แล้วครับ คือถ้า press ไม่พร้อมกัน
พื้นที่ด้านหลังจะเปิดจะจะจะมีเยอะ ถ้าเพชรไม่พร้อมกันเนี่ยสามารถ ครับ
เพราะว่าสุวุฒิเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง
ถ้าแกะออกมาได้ก็พื้นที่ด้านหลังเปิดอาจจะทำให้เสียประตูเพิ่มขึ้นได้ครับ
พอเพจสูงสูง นะครับเพจสูงสูง แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเพมาหมดเลยครับ ครับ
แต่จะมีทิ้งสุภวุฒิไว้คนเดียวแบบนี้
เป็นจังหวะที่ ชลบุรีทำได้ดีด้วย

คืออย่างแรกเลยคือต้องผู้สาประตูครับ
อย่างศักดิ์ศรีเนี่ยครับ ต้องสั่งสั่งผู้เล่นในแนวรับ ครับ
ว่ามีผู้เล่นของชลบุรีลอยอยู่ในแดนของตัวเองนะ
ก็คือต้องให้ประกบตัวอย่าให้ห่างครับ
ส่วนชนบุรีบูเวฟบ้างครับเกมนี้สี่ประตู
จะว่าไปก็ประตูแรกเนี่ยเกิดจาก ความสามารถ เฉพาะตัว ความความสามารถ เฉพาะ ตัวของ สุรวุฒิครับ อืม ครับ
ครับก็คืออย่างสุวุฒิได้บอลทางด้านริมเส้น
จริงแล้วคือต้องโล้เข้ามาตรงนี้
ตัวนี้ก็จะต้องสอดซ้อนได้ทันครับ
นี่คือการประกบตายสุภวุฒิครับ

ตั้งแต่แดนของคู่ต่อสู้ และ ในส่วนของเกมรุกครับครับ
อย่างแรกเลยครับคือต้องมีการเคลื่อนที่
มีการเคลื่อนที่คือเมื่อเพื่อนได้บอล
ได้บอลตรงจุดไหนก็แล้วแต่ครับ
ต้องมี หาทางส่งบอล
มีทางส่งบอลให้เพื่อนรับบอล
คือเพราะว่าถ้าเราไปอยู่เพราะผู้เล่นของทาง
เพื่อนก็ไม่สามารถจะส่งบอลให้
เพื่อขึ้นเอาขึ้นไปทำประตูได้ครับ คือ

อย่างกองหน้าที่ลงวันนี้ก็ ในตัวเป้าเนี่ย
เพราะว่าเป็นเก็บบอลได้ดีในระดับหนึ่ง แล้วอยู่ที่ว่าพอตัวเป้าเก็บบอลได้แล้วเนี่ย อืม
ตัว ด้านข้างจะเติมขึ้นมาทันไหม เพราะว่าถ้าตัวต่อตัวนี้ก็คงจะลำบากนิดนึงครับ อืม
เพราะว่าผู้เล่นชลบุรีเวฟก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นพอสมควรครับ
พอพักบอลได้ ผู้เล่นแถวสองเนี่ย ครับครับ
ผู้เล่นริมเส้นนะครับ ตัว ข้างนะครับ ต้อง เติมเข้ามาเล่นแล้วก็มารับบอล อ่าริม เส้นเนี่ย อ่าตัวข้างเนี่ย
ต้องเติม ขึ้นมา support ผู้เล่นในแดนหน้าด้วย ครับใช่ครับครั
แล้วก็หาโอกาสหาช่องที่จะทำ ทำประตู ให้ได้นะครับ จบจบ จบสกอร์ได้ครับ